ข่าวของเราได้มีการคุยกับคุณโยยศวดีหัสดีวิจิตรค่ะ

ใช่ตกใจมากคุณโยบอกว่าเกิดจากแมลงก้นกระดกกัด

ใช่ค่ะคือคุณโยบอกว่าคุณโยรักสุนัขเนาะ
แล้วเวลา นอน เนี่ยเอาสุนัขไปนอนด้วยวันนี้ก็ยังแดงมาก
คาดว่าแมลงก้นกระดกเนี่ยติดมากับตัวสุนัข
แต่วันถัดมามันเป็นแผลไหม้ เลยแล้วอาเจียนด้วยนะคะมัน กินยาอยู่นะคะ
นี่คือแมลงก้นกระดกมันหน้าตาเป็นแบบนี้
แล้วโดนกัดไปเกือบสิบจุด

ใช่ค่ะ เคยเตือน กันอยู่นะแล้วคุณ โยบอก ดูแผล สินี่ยังดีไม่ขึ้น หน้า อาการที่มีข้าง เคียงมาอีกชนิดหนึ่งของ
อ๋อโดนแถวคอ ครับ แถวคอแถวแถวอกเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะคุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิง

ใครอะ คือพี่นอนบนเตียงปกติ เตียงที่แบบเตียงที่บ้านเนี่ยค่ะ
เสร็จแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเหมือนมีมดเดินคือเราเราหลับสนิทอะ
พอมีมดแล้วก็ปัดปกติเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
แต่พอผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันเพิ่งจะขึ้นลอย
พอกินยาแก้แพ้ผ่านไปอีกหนึ่งวันก็เป็นสี่สิบแปดชั่วโมงคราวนี้มันเริ่ม burn
มันเป็นแบบจากจุดแดงๆเนี่ยขึ้นแบบหลายอันเลยค่ะ
ขึ้นมาหมดเนี่ยสี่ห้าจุดมีตรงนี้ด้วย

งูสวัสด์ไหมครับบอกไม่ใช่นี่คือแมลงก้นกระดก

ก้นเขาอะมันจะเป็นป่องๆกระดกกระดก
ซึ่งในก้นเนี่ยเขามีน้ำกรดอยู่ในนั้น
ซึ่งน้ำกรดแค่จำนวนติ๊ดเดียวเนี่ยค่ะที่มันแตกใส่เราอะแค่ติ๊ดเดียวอะมันกัดเนื้อเราเหมือนเป็นน้ำกรดจริง ๆ เลย
คุณหมอว่าถ้าโดนที่ตาคือตาบอดเลยนะ
แล้วก็แบบใช่คือมันแบบไม่ถึงตายแต่พิษมันรุนแรงมาก
กินอะไรเข้าไปก็อยากจะอาเจียนออกมาหมดสรุปอาเจียนไปทั้งหมดสามรอบ โอ้โห
เจียนจนถึงเย็นแล้วก็กินอะไรไม่ได้อีกเลยนะคะ
คุณหมอก็บอกว่าขอให้แบบตอนนี้กินยาให้หมด
ให้ครบชุดแล้วก็ทายาที่คุณหมอให้มาแล้วมาดูว่าหลังจากเจ็ดวันแล้วเป็นยังไง
อ่าก็เลยฝากเตือนกันไว้นะฮะ